คุณผู้ชมช่วงนี้ดูประเด็นเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
มีทั้งประเด็นที่ภาคการเมืองมีความเป็นห่วงแล้วก็ให้การสนับสนุน
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นห่วงแนวคิดเรื่องการแก้กฎหมายค่ะ
เปิดให้เปิดโอกาสให้กับผู้ที่ให้สินบนเนี่ย
ถ้ารับสารภาพก็คือให้จ่ายค่าปรับแทนที่จะเป็นการลงโทษ
ก็กังวลกันว่าถ้าแบบนี้แล้วอาจจะเป็นช่องทางให้คนตั้งใจทำผิด
ใช้เป็นข้อต่อสู้ให้ตัวเองพ้นผิดได้
แต่ขณะเดียวกันประชาธิปัตย์เองเห็นด้วยนะคะว่า
ถ้าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ให้การทำงานเป็นไปอย่างรวดเร็วขึ้น
แต่ต้องไม่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ
นายสันเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาติ
ในฐานะประธานคณะทำงานสืบสวนและรวบรวมข้อมูล
กรณีสินบนบริษัทโรสรอยบอกเลยนะคะว่า
ถ้าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อทำให้การทำงานในประเทศไทยเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ก็ยินดีที่จะสนับสนุนแต่ไม่ควรทำอะไรที่ไปเกี่ยวยงถึงต่างประเทศ
ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี
ส่วนความคืบหน้ากรณีสินบนโรลส์รอยซ์นะคะก็ยืนยันบอกว่า
ทางปปชได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทั้งปปชอังกฤษ
แล้วก็กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกา
รวมถึงได้รับข้อมูลจากบริษัทการบินไทยและปตทสผแล้ว
เหลือเพียงแค่ขอข้อมูลจากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อขอเอกสารการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เท่านั้น
ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาทำงานร่วมกัน
เพื่อติดตามเส้นทางการเงินบางส่วน
ขณะนี้ยังไม่ได้ขอข้อมูลไปยังกระทรวงไหนเพิ่มเติม
เพราะต้องรอสรุปผลที่เสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.
เพื่อขอตั้งกรรมการไต่สวนก่อน
ก็ยืนยันว่าจะทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ส่วนทางด้านของนายองค์อาจคล้ามภัยบูล
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ออกมาเรียกร้อง
อยากให้รัฐบาลพิจารณาให้รอบครอบ
ถึงผลได้ผลเสียก่อนที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ไขปัญหาทุจริต
โดยระบุบอกว่าควรจะปรึกษาองค์กรอิสระ
และหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมให้รอบครอบก่อน
เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายสามารถแก้ปัญหาสินบนได้จริง
เพราะเป็นห่วงว่าจะทำให้คนทำผิดไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อาจเป็นช่องทางให้ผู้ตั้งใจให้สินบน

พอรู้ว่าตัวเองลำบากก็จะอ้างให้ตัวเองไม่ต้องรับผิดค่ะ
นายองค์อาจบอกด้วยว่าปัจจุบันรัฐบาลก็มีอำนาจเต็มไม้เต็มมืออยู่แล้ว
ก็ควรแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการ รัฐวิสาหกิจในเชิงโครงสร้างทั้งระบบด้วย